รถกระบะเนี่ยนะคะเสียหลักแล้วพลิกคว่ำตกลงไปในคลองค่ะ

สรุปว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามที่จะกู้ซากรถขึ้นมา

จุดที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสาย สามศูนย์เจ็ดแปด ศรีมหาโพธิ์
่งหน้าประจันตคามที่ปราจีนบุรีค่ะ
ภายในคลองเนี่ยนะคะเจอกระบะอีซูซูดีแม็กสีขาว
สภาพดูสิพังยับทั้งคันแล้วก็จมอยู่ในคลองนี้ค่ะ
ตรงที่นั่งคนขับเนี่ยเจอร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้ชายนะคะ
จากการตรวจสอบชื่อว่านายเกียรติศักดิ์อุบลอายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอยู่ว่าคนตายเป็นบุคคลเดียวกัน

แล้วจากการตรวจสอบที่ริมถนนห่างจากจุดที่เจอรถตกลงไป
เจอร่องรอยร่องรอยเหมือนกับรถเสียหลักเป็นทางยาว
แล้วก็เจอฝาครอบกระโปรงรถด้านหน้าเนี่ยตกอยู่อันหนึ่ง
ถามชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนตีสามเนี่ยนะ นอนนอนอยู่เนี่ยได้ยินเสียงโครมดังมาแล้วก็หมาที่บ้านก็เห่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็เอะใจนะคือแต่ก็ยังไม่ได้ออกมาดู ครับ
นอนต่อไปหลังจากนั้นค่ะ
สามีเอาของไปส่งที่ตลาดออกมาจากบ้านมองไปที่คลองน้ำ
มันเหมือนกับแสงจากไฟที่รถส่องขึ้นมา
เข้าไปดูถึงเห็นว่ารถตกอยู่ในคลองแล้วก็มีคนตายด้วยค่ะ
จังหวะที่หลับในด้วย แล้วก็พอหมดไฟปุ๊บอะมันหลักกิโลอะปึ้ง แล้วก็เสียหลัก เนี่ยแหละ

แล้วพอหลังจากที่ข้อฝากระโปรงรถหลุดตีมาที่กระบังกระจกหน้า

เกิดอุบัติเหตุจนทำให้มีผู้เสียชีวิตได้
นี่ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ